ผู้ชมครับมีคนร้ายสองคนขี่จักรยานยนต์ไปขโมยพระพรมนะฮะ
ที่ตั้งบูชาอยู่ตามหน้าห้างหรือว่าปั๊มน้ำมัน
ดูนะฮะมากันสองคน แล้วคนซ้อนท้ายเนี่ยจะเดินลงมา
ที่บางเสาทงสมุทรปราการ แล้วคนขี่จักรยานยนต์ก็ไปวนรถมารอนะฮะ
คือรอบแรกเหมือนมาดูลาดเหล่า แล้วเดินออกไปหาเพื่อนทีนึง
ก่อนจะเดินย้อนกลับเข้ามาแล้วก็เอาพระพรมเนี่ยที่อยู่ที่ศาลเนี่ย
ยกออกไปทั้งองค์พระพรหมเลยนี่นะฮะ นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่บันทึกภาพเอาไว้ได้นี่ไปแล้ว นี่เพื่อนก็รออยู่บนจักรยานยนต์
พอได้ปุ๊บซ้อนท้าย คือคนขี่นี่เห็นหน้าชัดเจนมาก
คนที่มาเอาพระพรมไปนี่ยังใส่แมส แล้วไป
ปู๊ดไปนู่นเลยนะฮะ แล้วมีรอปภ.
วิ่งมา เป็นจังหวะอีกมุมหนึ่งของกล้องนะฮะ
แต่ไม่ทันนะฮะจังหวะที่วิ่งมาเนี่ยออกไปนู่นเลยฮะ

ดูสิ เขาคิดว่าไม่มีกล้องวงจรปิดหรือยังไง

นี่ฮะผู้จัดการของห้างนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นห้างสรรพสินค้าที่ตำบลศรีษะจราเข้น้อยบางสาวทงสมุทรปราการ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยความจริงขี่วนมาดูลาดเหลาก่อนนะก่อนที่จะลงมือนะฮะ
ซึ่งองค์พระพรมที่ถูกขโมยไปเนี่ยสร้างจากทองเหลืองนะครับ
หน้าตักกว้างสิบห้านิ้วราคาสามหมื่นบาทได้ นะฮะ
เป็นที่เคารพของชาวบ้านที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนี่ฮะองค์นี้นะฮะ
แล้วก็พนักงานที่ห้างนะ นี่ทางผู้จัดการห้างถึงขั้นบอกว่า
คนร้ายนี่ทำแบบนี้นี่ไม่เกรงกลัวบาปกรรมเลย

ไม่กลัวเลยเหรอว่าพรมจะลิขิตให้ชีวิตต้องไปอยู่ในคุก
นี่ผู้จัดการห้างบอกอย่างนี้เลยนะฮะ

ลิขิตชีวิตสำหรับคนที่ทำดี
ลิขิตชีวิตสำหรับคนที่ทำชั่ว
คุณไม่กลัวในลิขิตของพระพรม
ถ้าคุณกลัวก็ขอให้คุณติดต่อ
หรือว่านำองค์พระพรหมมาคืนได้นะคะ
แต่แก๊งพวกนี้น่าจะมีใบสั่ง
เพราะถ้าเกิดว่าต้องการพวกทองเหลืองอะไรพวกนี้

อันนี้มันไม่ใช่หรอกคงไม่ไม่มาขโมยพระพรมหรอก

เพราะว่าพระพรมตรงห้างตรงนี้ที่หายไปเนี่ย

ห่างจากห้างตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ
ห่างไปอีกหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย
เคยถูกคนร้ายขโมยองค์พระพรมเหมือนกันเลย
ยกไปจากศาลที่ปั๊มไปเลย
เชื่อว่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกัน

เขาก็ไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไรให้มิดชิดด้วยนะ

ไม่กลัวมีกล้องวงจรปิดไม่กลัวโดนจับหรือยังไง